ย้อนไปนะคะตั้งแต่ช่วงตีสี่เลยนะคะครับ
เป็นช่วงที่ถือว่ามีความเคลื่อนไหวสำคัญ
ก็คือต่อเนื่องจากการเคลื่อนขบวนจากธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ยนะคะ
ก็คือเจ้าหน้าที่ขอเคลียร์พื้นที่ที่ธรรมเนียบรัฐบาล
กลุ่มผู้ชุมนุมก็เลยนัดกันว่าจะมากันอีกทีคือบ่าย
แยกราชประสงค์แต่ช่วงตีสี่อะค่ะเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่
ได้มีการประกาศว่าจะกระชับพื้นที่
ขอคืนพื้นที่ที่บริเวณธรรมเนียบรัฐบาล
ตีสี่ครึ่งเป็นช่วงจังหวะที่นายพระฤทธิวารักษ์หรือเพนกวิน
กำลังออกจากพื้นที่นะคะแต่ถูกตำรวจจับที่แยกนางเลิ้ง

ไล่เรียงไปเลยนะคะหลังจากนั้นประมาณตีห้ายี่สิบนาที
ตำรวจแสดงหมายจับนายอานนท์เป็นหมายจับจากศาลจังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ควบคุมตัวไปที่สตชนะคะ ที่ตชดนะคะขออภัย
แล้วก็เนี่ยค่ะถูกจับที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษ
จากนั้นแปดโมงครึ่งค่ะนางสาวปนัสยา สิทธิจิระวัฒนกุลหรือรุ้งนะคะ
ถูกจับที่โรงแรมที่พักนะคะ
ว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นภาพที่มีคลิปจังหวะที่ถูกควบคุมตัวด้วยนะคะ

คือก่อนหน้านี้รุ้งปนัสยาได้มีการออกแถลงการคณะราษฎรหกสาม
เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการสลายการชุมนุม
แล้วก็นัดหมายแสดงจุดยืนนัดการชุมนุมกันต่อสี่โมงเย็นที่แยกราชประสงค์
แต่ว่าต่อมาตำรวจเนี่ยก็บุกไปเลยถึงที่โรงแรมแถวแถวถนนเข้าสารที่รุ้งพักอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่โชว์หมายจับแต่เจ้าตัวก็ฉีกหมายจับต่อหน้าเจ้าหน้าที่
นี่ค่ะภาพจังหวะตรงนี้นะคะไปดูภาพกันหน่อย

ตำรวจบุกกลับเข้ามาถึงที่โรงแรมที่เราพัก

น้องอย่าทำอย่างนี้สิจะไปฉีก เดี๋ยวก็ต้องปริ้นใหม่

ไม่ต้องฉีกหรอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องก็ฉีกก็ฉีกไปไม่เป็นไร นะครับก็อย่าใช้อารมณ์กันนะ นะครับ เดี๋ยวมีข้าวของมีอะไรไหม พี่ก็ทำตามหน้าที่
นี่นะคะตามภาพนี้เลยนะคะรุ้งก็นั่งลงกับพื้นไม่ได้ต่อสู้อะไร
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาในการเจรจาอยู่สักพัก
มาแล้วก็พารุ้งปนัสยาออกจากโรงแรมที่พักขึ้นรถนะคะ
รุ้งเองก็ไม่ได้ขัดขืนแต่ก็ไม่ได้ยินยอมพร้อมใจนะคะ
ก็แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการชูสามนิ้วแบบนี้
ประชาราษฎร์จงเจริญ ประชาราษฎร์จงเจริญ ประชาราษฎร์จงเจริญ ประชาราษฎร์จงเจริญประชาราษฎร์จงเจริญ ระวัง ประคองหัวไว้ประคอง ออกเลย
ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ นี่เป็น

หลังจากที่ทางแกนนำแล้วก็ผู้ชุมนุมที่ทำเนียบเขาได้
ซึ่งก็จะมีภาพสดจากแยกราชประสงค์

จากเหตุการณ์การชุมนุมของคณะรัศดรหกสาม
ที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลนะครับเมื่อวานนี้นะฮะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันจนถึงเช้ามืดเนี่ยนะครับ
ซึ่งช่วงก่อนรุ่งสางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีได้ลงนามในประกาศ
สถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานคร
เจ้าหน้าที่อาศัยอำนาจตามพรกฉุกเฉินนะครับเข้าจับกลุ่มแกนนำและผู้ร่วมการชุมนุมไปยี่สิบสองคนนะครับ
มีรายชื่อดังนี้นะครับแล้วก็ความผิดด้วยนะครับความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งหกเป็นแกนนำสี่คนนะครับ
ฐานร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือหรือวิธีอื่นใด
อันไม่ใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ หรือไม่ใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริต
รายชื่อตามหน้าจอดังนี้นะครับมีพระฤทธิวารักษ์หรือว่าเพนกวิน
มีนายอานนท์นำพาหรือทนายอานนท์มีนายประสิทธิ์ ครุธาโรธหรือว่าเจมส์
แล้วก็มีนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือว่ารุ้ง ทั้งสี่คน
ล่าสุดก็คือศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวนะครับในระหว่างการฝากขังของพนักงานสอบสวน
อีกสิบแปดรายชื่อเป็นความผิดฐานฝ่าฝืนข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉินนะครับ
ก็จะมีแนวร่วมผู้ชุมนุมนะครับเนี่ยฮะรายชื่อทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ลำดับที่ห้าถึงยี่สิบสองนะครับ
นายชาติชายแจ่มจันทร์นายศักดาอุประ นายเจษดาจอกโคกสูง นาย พลธกรพวงบุปผา
มีนายวโรธเทศทองนายเจษฎาพงศ์วรรณานายวิชัยโรคน้อย นายสำริดนาคสุทธินายโชคชัย
โรจนชาญปรีชานายปราณ พีระ บุญญาธนาภูวเดชนายเริงชัยบางวงนายสิงหาดลสุข
นางโสภาพรมกสิกรนายเดือนคงยอดนายสมประสงค์เป่าอินนายวัญชัยสิงห์สวัสดิ์
ว่าที่ร้อยตรีรุ่งโรจน์ครองสินชัยโย แล้วก็อีกคนนึงนะครับคือนายชัยพันธ์ พันธละสิริมาศนะฮะ
นี่เป็นทั้งหมด ยี่สิบสอง คนวันนี้ก่อนหน้านี้
เมื่อสิบสามตุลาคมนี้ก็มียี่สิบเอ็ดคนนะฮะ
ทีนี้ค่ะตามรายชื่อที่คุณภาคภูมิได้อ่านไปนะคะ
มีหนึ่งในแกนนำค่ะก็ไม่ได้รับการประกันตัวเช่นเดียวกัน
นายประสิทธิ์ครุธาโรธนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
ได้มีการเขียนจดหมายช่วงก่อนที่จะมีคำสั่งสาร

ขอให้ทุกคนต่อสู้
บอกว่าขอโทษที่ไม่ได้สู้ต่อเพราะกำลังถูกควบคุมตัว
เชื่อว่ามีพลังเพียงพอในการต่อสู้
ขอขอบคุณทุกกำลังใจและความเป็นห่วง
ขอให้สู้เพื่อสิทธิและเสรีภาพ
ฝากบอกถึงแม่ตาและยายด้วยว่าสบายดี
คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ